ไปต่อกันที่เรื่องของกินเลยดีกว่าคุณผู้ชมกับเมนูสาระเป๋า
สาระเป๋าที่นี่ไส้แปลกใหม่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยกิน
จะเป็นไส้อะไรติดตามในช่วง ตลอดกิน

เออ บอกเลยว่านี่แหละคือความอร่อยที่สุดที่ตอนนี้

ว่ากันว่าเป็นสาระเป๋าที่ขายเป็นที่แรกนะคะ
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะคุณผู้ชม

ร้านเรือขุดแร่ค่ะร้านนี้เป็นร้านที่ถอดแบบจากเรือขุดแร่ในยุคแร่ดีบุกรุ่งเรือง
ตั้งอยู่ที่สวนปาล์มน้ำมันริมถนนเพชรเกษมสายอำเภอท้ายเหมืองเขาหลักใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกลำปีอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ตาดแน่เลยคัสตาร์ดชัวร์เลยเหลืองเนี่ย ไม่ใช่เหรอ? ดูดี
เข้ากับหน้าคุณมากไส้คัสตาร์ด
สีจะเป็นเหลืองอ่อนแต่อันนี้เหลืองจะเข้มหน่อย
เหลืองสดๆ หน่อย อ๋อดิฉันรู้แล้ว ไส้หมูเหลือง อะไร มันไม่มีแต่หมูแดง เออมันเป็นไส้ห่อหมกฮะ

เป็นไส้สาระเป๋ากินกับแป้งนุ่มคุณค่ะ

แล้วคุณดูนะลูกใหญ่แบบนี้

ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่ขายมายาวนาน

ที่ทำขายในตลาดท้ายเหมืองมาตั้งแต่ปี
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ใหญ่ใช่ สาลาเปาเขาใหญ่
คือบางทีภาคใต้เขาก็จะกินสาระเป๋า

แล้วดูเขาวางเนี่ยเหมือนเอาข้าวมาแบบ

ก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านคุณกมลวันคงบุตรนะคะ
คุณกมลวันบอกว่าทางร้านเนี่ยจะขายอาหารที่เน้นเมนูพื้นถิ่น
โดยเฉพาะเมนูห่อหมกฮกเกี้ยนนี่แหละ

แล้วเขาจะใช้ปลามงแทร่ที่มาจากทะเลอันดามันนะคะ

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูหลากหลายมาก
ที่เป็นเมนูพื้นถิ่นไว้ให้บริการลูกค้า
เรือขุดแร่ร้านนี้เปิดทุกเปิดทุกวัน

แต่ปิดวันอังคารนะคะ
เอาเป็นว่าใครสนใจอยากไปให้เบอร์โทรไว้หน้าจอแล้ว
หรือเฟซบุ๊กเรือขุดแร่
ไปส่องไปมองไปจ้องไปจองก่อนได้เลย
มีโอกาสแวะไปพังงาก็ไปทานไปชิมกันได้นะจ๊ะ

เคยกินแบบว่าสาระเป๋ากับอะไรที่มันแปลก

มีเป็นกะเพราเป็นต้มยำหรือเปล่า

ได้รู้สึกโอ้ยยั่วน้ำลายแต่เช้า